มาก่อติดเรื่องคดีของน้องชมพู่กันต่อนับจนถึงวันนี้ก็ปลาเข้าไปหกสิบหกวันแล้ว
ใช่ค่ะ ทุกอย่างก็ยังคงตันตันนะยังไปไม่ถึงในการไปหาตัวคนร้ายที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยที่บ้านกอกมันมีกิจกรรมการลงแขกดำนากันขึ้น
ก็เป็นวิถีชีวิตที่มีขึ้นมาเพื่อความสมรรถฉันของคนในครอบครัวคนในหมู่บ้านก็ดี
ใครที่เริ่มดำนาก็จะเฮโลกันไปแต่ว่าปรากฏว่าทางด้านของแม่ชมพู่กับลุงพลไม่ไปดำนาในแปลงเดียวกัน
อยู่ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลแต่ไม่เจอหน้ากันไม่ไปร่วมดำนากันนะฮะไปถามลุงพลลุงพลน้ำตาคอเบ้าเลย
แม่น้องชมพู่ไม่ยอมมาร่วมดำนาด้วยไปฟังเสียงไปชมบรรยากาศช่วงนี้ครับ
แต่แม่ชมพู่ไม่ได้มา มาไหม ถ้ามาเขาคงไม่ดำนากับผม ไม่รู้ถ้าแม่ชมพู่
เขาไม่ได้มาครับเขาไม่ได้มาลุงจะดำไหม โอเคงั้นไปดำไหม ดำครับดำ ครับ
ให้แม่ชมพู่มาดำนาด้วยไหม ก็อยากให้มาครับอยู่คนละมุมก็ได้
ถ้าไม่อยากอยู่ใกล้ผม ครับ ยังทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ครับแทบจะไม่ได้คุยกันเลย ก็ ก็ยังห่วงเหมือนเดิม อะไรผ่านเขาไหมคะ
ยังเป็นห่วงยังรักกันพี่น้องเหมือนเดิม อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
จนวันนี้ยังรักบ้านแม่น้องชมพู่ยังรักพ่อ ยังเป็นพี่น้องกัน
หากเป็นไปได้คุยกันไหมลุงพล ก็ถ้ามันผ่านพ้นไปก็
มันก็ต้องใช้เวลานะ อืมมันก็มันมีอยู่ในใจอะ ค่ะ
มันก็สะเทือนจิตใจอะนะฮะลุงพลก็ร้องไห้แหละนะครับนะฮะ
เพราะว่านักข่าวเองก็พยายามถามแหละเรื่องของความสัมพันธ์คนในครอบครัวกับแม่น้องชมพู่เป็นยังไง
ที่ไม่มาดำนาในแปลงเดียวกันอะไรแบบนี้นะฮะก็บอกว่าก็ยังคงห่วงเหมือนเดิม
เพราะก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะอยากให้มาคุยกันแต่เชื่อว่ามันต้องใช้เวลา
ค่ะนะถึงแม้ว่าจะมาถ้าเกิดไม่อยากเจอผมก็อยู่คนละฝั่งของแปลงนาก็ได้
อะไรแบบนี้จากนั้นเนี่ยนะลุงพลก็ไปร่วมลงแขกดำนานในที่นาของนางลำพูนนะ
รรพ์นะของคนในหมู่บ้านกกอกนะครับเช่นเดียวกันกับป้าแตนนะภรรยาลุงพล
ก็เป็นพี่สาวแท้ของแม่น้องชมพู่ก็อยากให้น้องสาวมาดำนาด้วยกัน
แตนก็บอกเหมือนกับลุงพลว่าคิดถึงน้องเป็นห่วงน้อง
จริงแล้วเนี่ยที่จริงป้าแตนเองก็อยากจะพูดคุยนะฮะกับทางด้านของน้องสาวเหมือนกัน
แต่ก็ไม่มีโอกาสได้แต่บอกผ่านยายไป
พร้อมทั้งฝากบอกด้วยว่าอยากจะให้น้องตั้งสติคิดเยอะ
คิดถึงความเป็นพี่น้องกันหน่อยอยากให้กลับมารักและสามัคคีกันเหมือนเดิมนะครับ
คือกิจกรรมลงแขกดำนาครั้งนี้นะคุณผู้ชม
จริงแล้วเป็นกิจกรรมที่ทางจังหวัดมุกดาหารเขาจัดขึ้นมา
เมื่อวานนี้มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ด้วย
แต่ว่าลุงพลกับแม่ชมพู่เขาดำนากันคนละแปลง
เราก็ไปถามลุงพลแล้วทีนี้ถามแม่น้องชมพู่ต่อว่าไม่อยากเจอลุงพลหรือเปล่า
ทำไมต้องไปดำนากันคนละแปลงทีนี้เราก็ไปถามนะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
มันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคิดแล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมอะทำไมอะ
แม่น้องชมพู่บอกว่าเอางี้ก่อนคือไอ้กิจกรรมที่ทางจังหวัดจัดเนี่ยเขาจัดกันทั่วจังหวัด
แต่เมื่อวานเนี่ยเป็นคิวของแปลงนาตรงนี้อยู่ใกล้กับวัดกกอกแล้วเพิ่งแจ้งมา
แจ้งมาแต่ก่อนหน้านี้ ทางบ้านน้องชมพู่เนี่ยได้มีการสูบน้ำเตรียมรอไว้แล้ว
แปลงของของพ่อแม่ของคุณแม่น้องชมพู่ก็คือตาชาญกับยายสมควรมันเป็นความเชื่อของชาวอีสานเป็นประเพณีโบราณบอกว่า
การดำนาครั้งแรกเนี่ยลูกๆต้องมาช่วยพ่อแม่ดำนาเพราะถือว่าเป็นผู้มีพระคุณแล้วนาแปลงของตาชาญกับยายสมควรเนี่ยเขาก็สูบน้ำไว้รอแล้ว
ถ้าเกิดว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ดำนาน้ำมันก็จะแห้งมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอออยากเจอไม่อยากเจอลุงพลนะไม่เกี่ยวกัน เราก็ถามต่อว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเจอเจอกันได้ไหมแม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรก็เจอกัน ได้ ก็จะ ได้
แม่ต้องดำช่วยตากับยายค่ะเพราะว่ายากับตากับยายไม่มีใครช่วยเลย ค่ะแม่แม่ทำนากับตายาย แล้ววันนี้คือเป็นวันแรกเหมือนกันที่เราดำนา อ๋อเป็นดำนาของตัวเอง วันนี้ อ๋อก็ เลยมา คือคือไม่ได้กะจะมาดำชนกับ ดำนาวันนี้ ไม่ ค่ะคือเราสูบน้ำไว้ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะประกาศว่าผู้ผู้ว่าจะมาแล้ว ถ้าเราสูบน้ำแล้วเราเราไม่มาดำน่ะน้ำก็จะแห้งเปล่าๆเสียเงินเปล่าๆค่ะ อืม อืม อ่า หรือ เปล่า เขาตั้งข้อสังเกตว่าแม่ไม่อยากไปเจอหน้า ลุงพล ไม่หรอกค่ะคือ
ความคิดถึงมาคุณแม่รู้สึกยังไงคุณแม่มีความคิดเห็นยังไง
คุณแม่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเพราะไม่อยากก้าวไก่ความรู้สึกของลุงพล
เราถามต่อป้าแตนป้าแตนพี่สาวของแม่บอกว่ายังรักยังห่วง
ไปทำบุญที่คำชโนธยังเอาพระมาฝากแม่ของน้องชมพู่เลยฝากผ่านยายไป
แม่บอกเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้พระเลยนะคะ
แต่เอาล่ะคุณแม่บอกว่าก็ยังสามารถรับรู้ความห่วงใยจากป้าแตนได้
ส่วนเรื่องของคดีความก็ปล่อยให้เป็นการ ทำงานของตำรวจดีกว่า ไม่ นะคะคือถ้าดู
เพราะถ้าตำรวจจะออกหมายจับใครก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้ว
ทีนี้เราเองในฐานะสื่อมวลชนนะคะก็อยากให้พี่น้องเขาดีกันนะ
วันหนึ่งคิดว่าน่าจะสามารถดีกันได้เหมือนที่ลุงพลบอก

ส่วนเรื่องของการทำงานของตำรวจนะคะวันนี้เข้าสู่วันที่หกสิบหกแล้วนะคะ
และช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเรานำเสนอเกี่ยวกับผลการชนะสูตรศพของน้องชมพู่
ไม่ว่าจะเป็นจากโรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
มาจนถึงสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ผลการชนะสูตรมันเป็นไปในทิศทางที่อาจจะทำให้ระบุได้ว่า
น้องชมพู่เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วไปเสียชีวิตเองเนี่ยนะคะ
เพราะว่าไม่สามารถสรุปหาเหตุผลการตายได้
ทีนี้ผลชันสูตรที่ออกมาก่อนหน้านี้ไปถามคุณแม่คุณแม่ก็ไม่เชื่อ
แล้วก็เราก็ไปถามหลายคนนะคะเป็นการหาความคิดเห็นเกี่ยวกับผลชนสูตรนี้
อีกหนึ่งคนที่เราไปถามหมอปลาค่ะมือปราบสัมภเวสีนะคะ
หมอปลาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ผลชนสูตรออกมาแบบนี้นะคะ สรุปว่าน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้ถูกใครทำร้ายร่างกายสันนิษฐาน
ว่าน้องเนี่ยอาจจะเดินขึ้นเขาไป แล้วไปเสีย ชีวิต เองหมอปลา บอกว่า สรุปแบบ นั้นมันค้านความรู้สึกนะมากด้วย นะ คือผม อยาก จะให้คนที่สรุปนะครับว่า
และนอกจากนี้หมอปลาบอกว่าไม่มีทางหรอกที่น้องชมพู่เนี่ยจะเดินขึ้นไปบนเขาเองได้
กล้าพูดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนต่อให้โตกว่าชมพู่
ก็ขึ้นไปคนเดียวไม่ได้ฟังเสียงหมอปลาค่ะ
คือผมอยากจะให้คนที่สรุปนะครับว่าน้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นไปตายเองได้เนี่ย
อยากให้คนพวกเนี้ย ลงพื้นที่ เดินดูครับ ว่าถ้าเราเป็นเด็กอะครับ
เราจะเดินขึ้นไปไหม หรือเราเอาเด็กสามถึงสี่ขวบก็ได้ หรือเจ็ดขวบก็ได้
ให้ใหญ่กว่านั้นนิดหนึ่งอะ เดินสิครับ ได้ไหม
แล้วคุณจะรู้เลยว่า เด็กไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปบนนั้นได้
เพราะในตัวผมเองอะเคยขึ้นไปแล้วหนึ่งครั้ง หอบแดกครับ
แล้วไอ้เรื่องที่ความเชื่อเกี่ยวกับรอยตัดผมรอยต่างที่บนน้องชมพู่เนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์นะครับ ผมกล้าบอกเลยว่ามันไม่มีหรอก
คดีนี้เรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์ นั่นผมคิดว่าไอ้คนทำอะมันพยายามเบี่ยงเบนประเด็น
และสุดท้ายเนี่ยผมยังเชื่อมั่น ในตัวลุงพล ว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์
นอกจากหมอปลายืนยันว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าย้อนฟังนิดสักนิดนึงเนี่ยหมอปลาพูดถึงเรื่องของผลชนสูตร
เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
น้องชมพู่ผมของน้องชมพู่เนี่ยลักษณะคล้ายถูกตัดไป
มีคนไปเชื่อมโยงว่าเอ๊ะคนร้ายเป็นคนที่ชอบทำคุณสัยหรือเปล่า
จะเอาผมน้องไปทำคุณสัยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
หมอปลาบอกว่า เด็กสามขวบบริสุทธิ์ ตัดเรื่องคุณสัยออกไปได้เลยมันไม่เกี่ยวหรอก
และนอกจากนี้นะคะยืนยันคำเดิมลุงพลเป็นคนบริสุทธิ์จะขอยืนข้างลุงพล
ไม่ว่ากระแสสังคมจะเป็นอย่างไรและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะยื่นมือช่วยเหลือลุงพลอย่างแน่นอนอย่างที่เคยบอกไว้
ไม่ว่าจะเป็นถ้าอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วไปอยู่กับผมก็ได้

หรือว่าถ้าถูกออกไม้จับจะต้องถูกดำเนินคดีไม่มีเงินสู้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาที่ดินไปจำนองแล้วเอาเงินออกมาช่วยลุงพลทำคดี
ค่าที่ดินเขาเป็นสิบล้าน นะฮะ เออใช่
คุณผู้ชมหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทุกคนกำลังพยายามหาอยู่คือเสื้อกล้าม
ใช่ค่ะที่ชมพู่ใส่ที่หายตัวไปค่ะหายังไงก็หาไม่เจอ
ก็มีการพยายามตั้งข้อสงสัยว่าใครเป็นคนเอาไปใครเป็นคนเอาไปซ่อน
หรือเป็นไปได้ไหมที่วัวมันจะไปกินเสื้อของน้องเข้าไป
นักข่าวก็พยายามไปหาความเชื่อมโยงไปถามชาวบ้านเคยเห็นไหม
เคยเห็นวัวกินเสื้อคนเข้าไปไหมนะถามคุณหมอว่าคุณหมอเป็นไปได้ไหม
วัวมันจะไปกินเสื้อของเด็กเข้าไปทำให้เราหาไม่เจอ

ก็ไปสอบถามนางอุ่นอวนวังอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านกกอกยืนยัน
คืออยากถามคุณป้าป้าอุ่นป้าอุ่นคิดว่าวัวมันจะกินเสื้อเข้าไปไหม
เรื่องนี้คนทั่วไปอาจจะไม่เคยเห็นแต่ยายอุ่นหรือป้าอุ่นบอกว่า
จริงแล้วนะถ้าเกิดเราไปถามชาวบ้านที่เลี้ยงวัวนะฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย
จะพูดเหมือนยายนะคือวัวเนี่ยมันมันเป็นไปได้แหละที่มันจะกิน
แต่มันจะไม่กินเสื้อที่สะอาดเพราะมันจะต้องได้กลิ่นความเค็มก่อน
มันถึงจะกินนะฮะซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าเสื้อของชมพู่เนี่ย
ที่มันตกอยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยแล้ววัวมันได้กลิ่นความเค็ม
ที่ชาวบ้านเขาปล่อยวัวขึ้นไปเนอะอ๋อเค็มนี่คือตามร่างกายของเราเออ
วัวมันก็ไปเจอแล้วมันก็เคี้ยวเข้าไปกินเข้าไป
ทำให้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจออาจจะเป็นไปได้นะ
อันนี้ยายอุ่นเขาเขาพูดประมาณนี้นะฮะแต่ว่าคำถามคือ
วัวมันจะกินเสื้อของชมพู่เข้าไปหรือเปล่านะฮะ
ก็ต้องดูที่ว่าเสื้อของชมพู่มันจะมีกลิ่นความเค็ม
คือกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวของคนหรือเปล่ากลิ่นใครต่าง
ถ้าเกิดว่ามีความเค็มอยู่มันก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะเสื้อตัวเล็กด้วยของเด็กอะนะวัวอาจจะกินแล้วก็ขย่อนเข้าไปนะฮะ
อุ่นเล่าต่อว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตอนสมัยสาวเนี่ยนะ
ทำงานกลับมามันก็เหงื่อท่วมตัวถอดเสื้อทิ้งไว้พาดไว้
เอาที่ราวตากผ้าข้างบ้านหลังจากนั้นจู่จู่มีวัวที่เคยเลี้ยงเอาไว้เนี่ย
มันเดินเข้าไปดมพอมันได้กลิ่นเหงื่อกลิ่นใคร
แล้วมันก็งับเสื้อเข้าไปเขมือบเข้าไปแล้วมันก็มันก็กินเข้าไปอะฮะ
เออมันก็มันก็เคยเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้น

ยายก็เลยคิดว่าเออถ้าวัวหรือควายมันจะกินเสื้อชมพู่เข้าไป
ถ้าเกิดมันได้กลิ่นความเค็มกลิ่นเหงื่อของน้องมันก็อาจจะกินเข้าไปได้
หรือคนร้ายอาจจะคิดซับซ้อนกว่านั้นคือเอาเกลือไปโรยใส่เสื้อน้อง
ให้มันเค็มให้มันมีกลิ่นแล้วก็ยื่นให้วัวกินเพื่อเป็นการซ่อนหลักฐานเอาไว้
ก็เป็นไปได้แต่แหมคนร้ายมันจะฉลาดมันจะคิดซับซ้อนขนาดนั้นเชียวหรือ
ก็พยายามคิดกันอยู่ให้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ทีนี้ขณะที่ณแต่ณแต่น้าของชมพู่เองฐานะที่เป็นคนเลี้ยงวัว
ก็เคยบอกเหมือนกันว่าเขาเคยเลี้ยงวัวเคยเห็นวัวมันเคี้ยวเสื้อคนจริง
แต่ไม่เคยเห็นวัวมันจะกลืนเข้าไปเลยมันเคี้ยวขย่อนเฉย
อาจจะเอาชิมรสชาติความเค็มของเหงื่ออะไรอย่างนี้
แล้วพอเคี้ยวสักพักมันก็คายออกมาไปฟังเสียงนาแตครับ
ถ้าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยไม่เคยเห็นว่ามันมันจะกินแต่มันแค่เคี้ยวเฉย
มันแค่เคี้ยวเอารสชาติความเค็มในในเสื้อเฉย
อาจจะมี ไม่ใช่แค่เสื้ออาจจะเป็น เปรย์ก็ได้ครับ
เป็นเปรย์เป็นผ้าเป็นอย่างอื่นก็ได้มันแค่เคี้ยวแล้วก็มันก็คลายทิ้งนะครับ
ส่วนว่าที่เห็นว่ามันอาจจะกินบ้างก็จะเป็นถุงพลาสติกบ้างนะครับ
แต่ไม่เคยเห็นวัวที่แบบเคี้ยวแล้วกลืนเข้าไปเลย ไม่มี
ไม่มีมีแต่เคี้ยวแล้วมันมันคายทิ้งนะครับ
ไปถามคุณหมอหาความเป็นไปได้บ้างดีกว่านะฮะ
ก็ให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ประเภทวัวควายนะฮะ
นะแล้วก็สัตว์ประเภทวัวควายมันชอบความเค็มจริงแหละ

ว่าความตั้งใจที่มันจะกินเสื้อเลยทั้งตัวเนี่ยมันคงน้อยมาก นะหากเป็นเพียงเศษผ้าที่วางเอาไว้ตามหญ้าตามพื้นดินก็อาจเป็นไปได้ที่มันจะเผลอดมดมปุ๊บเออมีกลิ่นเค็มก็กินเข้าไปนะ ฮะแต่ตั้งใจกินเสื้อเลยอาจจะเป็นไปได้ยากส่วนที่บอกว่าเสื้ออาจจะมีความเค็มจากเหงื่อคนแล้ววัวมันชอบค่ะ หมอล็อตก็บอกว่าวัวชอบความ
จริงแต่อาจจะแค่งับงับเลียเลียแล้วก็คายแต่ไม่ถึงขั้นกับกินเข้าไปเป็นเสื้อทั้งตัวมันคงเป็นไปได้ยากเหมือนกัน นะฮะ เขาเคยเห็น อืม เออ แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็บอก นะเขาบอกเคยเห็นก็คือเขาชำแหละวัวช่วงที่มีงานแล้วเขาบอกว่าพอชำแหละเข้าไปปุ๊บเห็นเสื้ออยู่ในท้องวัว อืม ใช่ครับ นะฮะอะเราก็ตามกันต่อครับกับเรื่องของคดีน้องชมพู่นะฮะ